กับหนึ่งพิธีกรรมที่น่าสนใจก็คือ
พิธีลงขอนกับการร่างทรงคนตายค่ะ
เขาจัดพิธีนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรไปดูกันหน่อยค่ะ
และนี่แหละค่ะน้องใบตองคุณชนะคือพิธีลงขอนค่ะ
ชาวบ้านบางทีก็จะเรียกว่าสู่ผีลง
เป็นความเชื่อชาวล้านนาที่มีมาแต่โบราณนะคะ
เป็นการเชิญให้วิญญาณผู้ตายเนี่ยมาเข้าร่างทรงหรือม้าขี่
ชาวเหนือเขาเชื่อว่าถ้าหากญาติญาติต้องการจะสื่อสารกับวิญญาณผู้ตายไปแล้วเนี่ย
ก็จะต้องทำพิธีกรรมลงขอนหรือสู่ผีลงนี่แหละ
เรื่องนี้ชาวเน็ตหลายคนเขาก็มีประสบการณ์ร่วม
เขาก็มาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์กันไป

บางคนก็สังเกตว่าเอ๊ะระหว่างที่ทำพิธีจะมีเสียงคนร้องไห้ด้วย
ก็ว่ากันไปนะคะ

ให้ญาติของผู้ตายเนี่ยได้มาพบปะได้มาพูดคุยได้มาสั่งเสียกันเป็นครั้งสุดท้าย
บางทีการจากกันไปมันอาจจะเกิดขึ้นฉับพลันไม่ทันได้ล่ำได้ลาค่ะ
จัดพิธีกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ได้พูดคุยกันนะคะ
ชาวเน็ตก็บอกเคยมีประสบการณ์ตรงเหมือนกันนะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับที่บ้านของตัวเองเหมือนกัน
เป็นความเชื่อของคนโบราณทางภาคเหนือล่ะค่ะ
ซึ่งผู้ที่เคยได้สัมผัสจะเชื่อในสิ่งลี้ลับ

ใครที่มีประสบการณ์ตรงก็จะเชื่อว่ามันเป็นพิธีที่ไม่ควรลบหลู่
แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม
พิธีกรรมนี้ทำให้ลูกหลานญาติพี่น้องผู้เสียชีวิต
ได้พูดคุยกับคนตายอย่างน้อยก็ไม่มีอะไรติดอกติดใจแล้วไง
สื่อสารกันได้บอกผ่านคุณยายผู้ที่เป็นร่างทรง
นะคะก็มีอะไรก็บอกผ่านคุณยายคนนี้ที่เขาเป็นร่างทรงไป

ค่ะก็ได้สบายอกสบายใจได้เป็นการบอกล่ำบอกลากันด้วย
ได้ถามถ่ายสบายดีไหมคุณชนะ
ก็ยังสบายดีทางฝั่งนู้นก็เออสบาย

ฉันถามเฉยคุณสบายดีไหมอากาศช่วงนี้มันแปรปรวน

ได้เดี๋ยวจะไปกินนะแค่จุดทูปปักทูบเอาไว้เดี๋ยวผมไปกิน

ทำอย่างที่บอกปากทูบเอาไว้เดี๋ยวผมไป